ไปเลยค่ะ ไปเลยไงคะ ไปจังหวัดเลยเพราะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูบางอย่าง ไปไหนคะ ไปเลย
ที่ผุดขึ้นมาจากดินแล้วผุดขึ้นมาได้ยังไงแล้วที่ว่านั้นเขาเรียกว่าอะไรคะ
ชาวบ้านห้วยตาดนะคะต้องนิมนต์พระอาจารย์จำลองอภิปัญโยเจ้าอาวาสวัดมัชชิมาราม
มาทำพิธีขอขมาเลยค่ะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามาทำพิธีขอขมาตาน้ำที่หลุมตาน้ำ
โดยมีดอกไม้ทูบสิบเก้าดอกเทียนและพานใส่เงินมาใช้ในการประกอบพิธีด้วย
ระหว่างที่ทำพิธีขอขมาอยู่นั้นนะคะคุณผู้ชมตาน้ำเนี่ยผุดขึ้นมาจากดิน
ผุดขึ้นมาจนเห็นแรงดันน้ำกระเพื่อมเลยค่ะบึดขึ้นมาแบบนี้
ชาวบ้านก็เลยฮือฮาด้วยความประหลาดใจพอหลังเสร็จสิ้นพิธีตาน้ำก็
เหมือนไอ้ที่ผุดขึ้นมามันก็เริ่มคลายลงคลายลง
อ่ากลับไปเป็นปกติเลยซึ่งตาน้ำที่ถูกพบเนี่ยนะคะอยู่หลังเมนของวัด
เดินเข้าป่าไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรมีความกว้างประมาณห้าสิบเมตรเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
แล้วก็ลึกประมาณห้าสิบเซนติเมตรชาวบ้านเรียกบริเวณตรงนี้ว่าตาน้ำพญานาค
และเขาบอกว่าจะเกิดขึ้นปีละหนึ่งครั้งบริเวณที่ราบหรือบนภูเขาก็มีเหมือนกัน
แต่จะมีน้ำผุดประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นแหละค่ะแล้วก็แห้งไป
ด้านนายสายยนต์วังคีรีชาวบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสามสิบ ปีช่วงเมษาหน้าแล้งอะปีก่อนนู้นเลย
เคยนำวัวไปเลี้ยงที่ตรงภูตรงข้ามวัดอะค่ะคุณ แล้วก็เห็นใบไม้เนี่ยร่วงลงไปที่ข้างสระ
วัวที่เดินไปอะล้มอยู่แล้วลุกขึ้นมาไม่ได้ แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีน้ำใสๆผุดขึ้นมาเต็มสระเลย อ๋อเหรอ โอ้

นายสายยนก็ใช้มีดปาดที่หูวัวให้เลือดมันหยดติ๊งลงไปในน้ำ
แล้วทันใดนั้นวัวก็ลุกขึ้นได้อย่างปฏิหารคุณผู้ชม
อันนี้เป็นความเชื่อนะส่วนน้ำที่ผุดมา ก็หายแล้วกลายไปเป็นดินแห้งไปเลยอย่างน่าประหลาดใจ ครับ
ไปฟังเสียงนายสายยนเล่ากันดูดีกว่าค่ะ
ใบไม้มันล่วงลงข้างสระนะครับ
น้ำก็แห้งมัน หัวมาล้มอยู่ฮั่นครับล้มอยู่ขันซ่านะครับ
ลงขันสะเลยบัดนี้นอนลุกบ่ได้
น้ำเลยยืงยืงขึ้นมา เทียบขันทราบเต็มหมดเลยครับ น้ำใสใสครับ

อันนี้เป็นเรื่องตามความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
มันเป็นอีกหนึ่งความเชื่อของชาวบ้านนะ
คืออย่างเรื่องของการทำพิธีขอขมาก็เหมือนขอโทษขอโพยที่เข้าไปเหยียบย่ำหรือขอโทษขอโพยเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรแบบนี้คือ ไม่ได้มีเจตนาจะไปลบหลู่ในพื้นที่แต่อย่างใดก็ทำพิธีขอขมาเพื่อความสบายใจของชาวบ้านกันไปแต่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่รู้ว่ามันคือตาน้ำจริงๆหรือเปล่าหรือมันคืออะไรกันแนอา ครับ่
แต่มันก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านก็เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะ อืมค่ะ แปลกดีนะ มันมีหลายเรื่องครับ ในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะ เรื่องที่มันบางทีมันอธิบายไม่ได้ จริง ถูกต้อง คือ ค่ะ หาคำ ตอบยังไม่ได้ เออ